หล่อกันบ้างดีกว่าโอ๊ตรัฐที

เชื่อว่าแฟนละครเจ็ดสีรู้จักกันเป็นอย่างดี

ละครเรื่องรักแท้แซ่บหลาย
เออแค่ชื่อก็แซ่บแล้วนะคะ

คุณโพคีนกับคุณชมจันทร์

เหนือจากความสนุกของละครแล้ว
พระเอกคนนี้คืนกำไรพี่แจ๊คดู
บอกเลยว่าฝ่ายคอตูมเรื่องนี้ไม่เหนื่อย
เออมาแบบเสริมไม่อั้นเอะอะถอดเอะอะถอดนะคะ
คอสตูมเรื่องนี้เมาส์มาบอกว่าชุดพระเอกงบน้อยมากพี่

แน่นอนว่าหุ่นของคุณโอ๊ตรัฐทีนั้นดุดันไม่เกรงใจใคร
คุณดูอะซูมเข้ามาซูมกล้ามแขนอย่างนี้
พี่แจ๊คสาบานว่ามองฝักบัวอย่างเดียวนะฮะ
กล้ามหน้าอกหน้าท้องงานดี
ส่วนละคร อันนี้มองแว่น
ส่วนงานละครเขาบอกก็กระแสดีมาก
พระเอกคนนี้เขาก็เลยรู้สึกใจฟูขนาดไหน
เดี๋ยวไปฟังโอ๊ตรัฐธีกันหน่อยค่ะแหม
วันนี้ใส่สูตรมาซะเรียบร้อยใช่
คือตอนแรกที่เราได้บทมาทั้งสิบห้าตอน
เราก็นั่งอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่า
เอ๊ะทำไมถึงถอดเสื้อแบบทั้งหมดเยอะขนาดนี้
Oh, oh my God.
จริงต้องฟิตหุ่นตลอดไหมเพราะว่าเรื่องนี้มัน

คือจริงแล้วหลังมาเราจะพยายามถอดน้อยลง
เพราะว่าเราแค่อยากให้เวลามีงานอะไรถอดมันจะได้
ใช่ไหมคนเราออกกำลังกายมันก็เป็นเหมือนความสวยงามอะไรฮะของร่างกายเราก็ลงไป ใช่ครับ ใช่เราก็ลงไปเก็บไว้ ความภาคภูมิใจในใน
เราย้อนกลับมาดูแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ inspire คนอื่นได้ inspire เราเองได้ให้เราอยากออกกำลังกายต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ นี่โอ๊ตว่าหล่อแล้วนะ
ขอชวนเมาส์เพื่อนซีเขาหน่อยบอส
ชนะกันเนี่ยนักแสดงร่วมช่องบอกเลยว่าบอสเนี่ยตอนนี้เป็นเจ้าพ่อสายแดน
เอวเขาพริ้วเหลือเกินนะคะเต้นติ๊กต๊อกทุกวัน
ในฐานะเพื่อนโอ๊ตบอกเลยว่าผมก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องร่วมเต้นกับเพื่อนเนาะ
ก็เลยกลายเป็นคอนเทนต์ของเพื่อนคนนี้
เบื้องหน้าหล่อเป๊ะขนาดนี้เบื้องหลังแจ่มขนาดไหน

บอสวันหนึ่งเขาทำสี่ร้อยล้านคลิป

มันก็จะมาแล้วก็นั่งแล้วก็แบบว่า
เฮ้ยขอยืมห้องถ่ายอันนี้หน่อยดี

พอมาทำด้วยกันจนรู้รู้แก้วกันแล้ว
เขาจะเป็นคนที่ถ่ายแป๊บนึง
แล้วเขาก็ดูแล้วว่าอันนี้พอจะตัดหลอกได้
ถ้าคลิปไหนมีซูมซ้ายซูมขวาอะไรแบบนี้

แต่มันอยากเนียนตัดไป
อันนั้นใช่จริงสองรอบผ่าน

คุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าหล่อแพ็คคู่
ซ้ายก็ดูดีขวาก็เข้าทีเข้าตา

คุณผู้ชมค่ะแหม่กระชุ่มกระชวยมา